ใจเหมือนกันในรอบแปดทีมสุดท้ายตอนนี้ได้สี่ทีมครบเรียบร้อยนะครับ
บุรีรำโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
เป็นเกมที่ช้างอารีนาครับ บุรีรัมย์เจอกับทางหนองบัวพิชยะนะครับ
นี่เป็นจังหวะเพียงแค่สองนาทีแรกครับสถาพรแดงศรี
แต่ว่าผู้ช่วยผู้สินเนี่ยชี้ว่าอยู่ในกรอบนะครับ
เป่าให้เป็นจุดโทษแล้วสุดท้ายเนี่ยพอไม่มี วี อาร์ ก็ยิงเข้าไปในโบลิงกิ
จากนั้นหนีสองศูนย์นะครับจากลูกบงรัฐนากร
แล้วก็สามศูนย์จากทาง โบริงกินะครับ
เป็น สี่หนึ่ง ก็จบเกมบุรีรัมย์นะครับเอาชนะไปผ่านเข้าสู่รอบรอง
ชนะเลิศได้สำเร็จนะครับไปลุ้นแชมป์สมัยที่ห้า
ก็เป็นเกมที่เทโรเนี่ยหวังเลยนะครับเพราะว่าส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงเลย
จุดเปลี่ยนเนี่ยมาเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะครับ
ฉัดมงคลทองคีรีเนี่ยไปดึงทาง เอกชัยสำเรครับ
ผู้ตัดสินก็ให้เหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออกไปนะครับ
และนาทีหนึ่งร้อยแปดครับเอมันโดปาลิสต้ามงลูกนี้ให้กับเทโรนำ
ในช่วงท้ายเกมสุบัญญาไปตัดฟาวเอวันโรครับ
โดนแดงทันทีจบเกมโปรลิสเทโรครับ

อุทัยธานีนะครับแพ้ให้กับนครราชศรีมาไป
แล้วก็จะแข่งขันวันที่สิบแปดพฤษภาคมต่อไป
ส่วนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ใช้นักเตะในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
แข่งขันประเดิมสนามในรายการชิงแชมป์อาเซียน
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีคือเราก็เล่นแบกอายุคนอื่นนะครับ
แต่ว่าชาติอื่นเนี่ยเขาก็ส่งนักเตะส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ชุดเต็มมาเหมือนกันนะครับ
เจอกับสิงคโปร์ซึ่งมีสถานการณ์ที่นักเตะสิงคโปร์เนี่ย
ขาดตัวหลักนะครับติดโควิดไปประมาณสักเจ็ดคนได้

อีฮานฟานดี้หม่งให้กับสิงคโปร์นำก่อนด้วย หนึ่งศูนย์
จากนั้นไทยเนี่ยมาตีเสมอได้จากธีรศักดิ์เผยพิมาย
นาทีสี่สิบห้าก่อนจะมาบวกประตูที่สองและสาม
จากนิพิษพงศ์วนปัญญานะครับนาทีห้าสิบ
แล้วก็ธีรศักดิ์อีกหนึ่งลูกนาที
หกสิบสอง ช่วงที่เหลือก็ไม่มีประตูเพิ่มนะครับ

หลังเกมซับดอร์ไบโรกาเซียกุญซือ
ของทัพช้างศึกชุดนี้ก็บอกนะครับว่า
เตะมีอาการตื่นเต้นเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ย

แต่ก็ภูมิใจที่สามารถพลิกกลับมาชนะได้

ต้องนำมาปรับกันต่อเช่นเดียวกับเกมรับที่ช่วงท้าย
เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามโจมตีมากเกินไป

ส่วนความเคลื่อนไหวของชุดใหญ่ครับทีมชาติ
การอุ่นเครื่องตามไปทินฟีฟ่าเดย์นะครับในรอบวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า
มีนาคมนี้ทางมาดามแป้งผู้จัดการทีมมีการเปิดเผยว่ามีกิกิสถาน
แล้วก็มาเลเซียสนใจจะมาแข่งขันในช่วงดังกล่าวแต่ว่าล่าสุด
คุณพาธิสุวพงศ์นะครับเลขาธิการสมาคมได้มีการให้สัมภาษณ์
บอกว่าทางมาเลเซียปฏิเสธจะมาอุ่นเครื่องกับทีมไทยแล้วนะครับ
ก็จะไปอุ่นกับสิงคโปร์แทนนะครับเดินทางไปอุ่นเครื่องที่นั่นนะครับ
จากว่าไม่ต้องกักตัวเมื่อเข้าประเทศส่วนกีกิสถานกำลังเจรจากันอยู่
เพราะว่าคีกิสถานเนี่ยก็อยากอุ่นเครื่องที่ประเทศของตัวเองเช่นเดียวกัน
ก็ต้องรอพิจารณาความเหมาะสมในเชิงเทคนิคเช่นเดียวกันนะครับ
มาตรการทั้งขาเข้าของประเทศที่เชิญเข้ามาอุ่นเครื่อง
มาตรการการกลับไปยังประเทศปลายทางเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ
แต่หากได้อุ่นเครื่องในไทยจะเป็นข้อดีกับทีมไทยมากนะครับ
ก็จะแข่งขันในล็อกวันเอาไว้คือ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ